ที่เดินทางไปถ่ายภาพแนววินเทจอัพรูปขึ้นโซเชียลอวดเพื่อนๆ
เพราะเป็นพื้นที่ที่มีจุดถ่ายภาพสวยมากมาย
เช่น รางรถไฟ ตู้โบกี้รถไฟเก่า
หัวรถไฟโบราณอาคารสถานีรถไฟเก่า
และบ้านพักพนักงานรถไฟเก่า
ตั้งแต่สมัยราชการที่ ห้า หรือเมื่อปี สองพัน
หรือกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีมาแล้ว
โดยวัยรุ่นส่วนใหญ่จะถ่ายภาพกันแล้ว
ก็จะมีการแชร์ภาพต่อกันไปในโซเชียล
จนกลายเป็นกระแสสร้างความนิยม
ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพในช่วงหน้าหนาวกันอย่างมากมายค่ะ
โดยเฉพาะช่วงเวลาประมาณบ่ายสามถึงหกโมงเย็น
จะมีนักเรียนนักศึกษาไปเป็นกลุ่ม
ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่บัณฑิตจบใหม่
ก็พากันสวมชุดคุยไปถ่ายภาพในวินเทจกันอย่างคึกคัก
นางสาวทัศนีผู้มีบุญบัณฑิตสาวอายุ ยี่สิบสอง ปี
ก็บอกว่าเลือกไปถ่ายภาพที่บริเวณสถานีรถไฟโคราช
เพราะมีจุดให้ถ่ายภาพสวยแนววินเทจหลายแห่ง
โดยเฉพาะรางรถไฟที่ทอดยาวหลายสายซึ่งหาดูได้ยาก
ส่วนใครที่ชอบเดินเที่ยวเพลินริมทะเลก็น่าจะชอบที่นี่ค่ะ
ถือเป็นจุดเช็คอินหรือแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
ของจังหวัดจันทบุรีซึ่งอยู่ใกล้กับเนินนางพญา
โดยกลุ่มนักท่องเที่ยวจะพากันไปเดินทอดน่อง
บนสะพานไม้ที่ยื่นออกไปกลางทะเลระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเมตร
เพื่อสัมผัสกับอากาศเย็นสบายรับลมทะเลแบบใกล้ชิด
พร้อมถ่ายภาพบรรยากาศสวยกลางทะเล
และรอชมความงามยามพระอาทิตย์ขึ้นและตกดินบริเวณอ่าวคุ้งกระเบน
แถมยังได้ชื่นชมทิวทัศน์ที่สวยงามแบบ สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วย
สร้างโดยในทอกไม่ทราบนามสกุลค่ะ
และนับเป็นโบราณสถานที่ชาวประมงและชาวบ้านในพื้นที่เคารพบูชา
และใช้เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจ
ขณะเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นก็พยายามผลักดัน
เชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อ
อย่างเนินนางพญา ชายหาดคุ้งวิมาน ชายหาดเจ้าหลาวแหลมเสด็จ
ด้วยความสะดวกสบายผ่านถนนเฉลิมบุรพาชลทิศเลียบชายทะเล
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปจุดชมวิวแห่งนี้
สามารถจอดรถได้ที่บริเวณทางลงเนินนางพญา
และเดินเท้าเข้าไปเพื่อชมบรรยากาศ
หรือจะนั่งรถรับส่งของชาวบ้านที่มีไว้บริการก็ได้เช่นกันค่ะ
อีกหนึ่งจุดที่อดแวะเซลฟี่ไม่ได้
นั่นก็คือทุ่งดอกกระถิ่นทุ่งหรือดอกขี้กลาก
จังหวัดบึงกาฬที่บานสะพรั่งเหลืองอร่ามบนพื้นที่กว่า สี่ ไร่ ตอน
รับนักท่องเที่ยวไปชมพร้อมกับรับอากาศที่กำลังเย็นสบายค่ะ นายสุดใจแสงโพเจ้าของทุ่งสีเหลืองอารามแห่งนี้บอกว่า
มีที่นาทั้งหมดเกือบสิบไร่ ในทุกๆปีนาข้าวประมาณ สี่ถึงห้า ไร่จะถูกน้ำท่วมในฤดูฝน
ไม่สามารถทำนาได้จึงปล่อยทิ้งร้างว่างเปล่า
ซึ่งหลังจากน้ำแห้งทุกปีก็จะมีดอกกระถิ่นทุ่งขึ้นจนเต็มพื้นที่มาโดยตลอด
โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม ซึ่งปีนี้ก็จะขึ้นเยอะมากเป็นพิเศษ
เป็นเพราะว่าอากาศเย็นกำลังดีทำให้ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาเห็น
ก็ต้องแวะถ่ายภาพเซลฟี่เก็บไว้เป็นที่ระลึก
ใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็สามารถแวะเวียนไปถ่ายภาพเซลฟี่ฟิน
อวดโลกโซเชียลในช่วงหน้าหนาวกันได้เลยค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ครบค่ะท่องเที่ยวแบบธรรมชาติแบบย้อนยุค
ใครชอบแบบไหนสนใจจะไปที่ไหน

เพราะว่าหลายคนก็ส่งข้อความมาแนะนำ

คนไปเที่ยวที่เพชรชบูรณ์

เออน่าสนใจนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมครับ

พาไปดูเรื่องราวตำนานลึกลับ

ไม่ได้ตำอย่างนั้นหมายถึงว่าเป็นเรื่องราวที่เขาเล่าสืบต่อกันมานาน

พาไปดูเรือผี
เรือผีหลอก อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ ค่ะ ไหนอะไหน
หลอกไงแต่ไม่ได้หลอกคนหลอกปลาครับ โอ้ตอนนี้คุณหลอกฉันแล้วล่ะ
เรือผีหลอกนี่แหละ เขาบอกว่าไม่ได้มาหลอกคนโอ้ย กัปตันแจ็คสเปโร่อะไรอยู่ในนี้
ไม่มี ตกใจหมด คุณหลอกฉัน ไม่มีจ้า หลอกปลาอย่างเดียวครับ
ใช่หลอกหมดเลย หลอกให้ปลามันกระโดดขึ้นมา ค่ะ อา
ขึ้นมาบนเรือแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
ที่ใช้ในการจับปลามาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วไปถามคนคนนี้ครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการใช้เรือหลอกผีเขาไปหลอกปลาแบบนี้
ก็คือนายสนอพันน้อยอายุห้าสิบเก้าปีชาวอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีนะครับ
เป็นเจ้าของเรือลำนี้พร้อมกับเป็นผู้นำทีมล่องเรือไปตามแนวตลิ่ง
ในลำน้ำคลองชนประธานชัยนาฏป่าศักดิ์เพื่อศึกษาวิธีการหาปลาแบบเรือผีหลอกนี่แหละครับ
นายสนอเล่าว่า สืบทอดวิธีการทำเรือผีหลอกมาจากรุ่นปู่รุ่นพ่อ
เดิมเนี่ยเป็นเรือไม้แต่ปัจจุบันก็พัฒนาอันดับอันดับพัฒนาขึ้นมาแล้ว
ใช้เป็นการประยุกต์ใช้เรือสแตนเลสแทนพร้อมกับติดตั้งกระดานไม้ที่ทาด้วยสีขาวนะครับ
นี่ไงนี่ไงเห็นข้างเรือไหมนั่นแหละมีความยาวประมาณหกสิบเซนติเมตร
ก็ปล่อยลง ข้างลำเรือครับเพื่อหลอกให้ปลามันตกใจ อ๋อ อา
เรือผ่านไปปุ๊บป๋าโตโอโตใจกระโดดขึ้นมาบนเรือพลับเลยครับ ประมาณ อย่างเงี้ยเหรอคะคุณ
ตกใจ ร้อง ยังไงคะ คุณคุยภาษาปลารู้เรื่อง มันไม่ได้ร้องแบบนั้นเราไป ต่อ ร้อง
เรือมาแล้วเรือเรือผีหลอกมาแล้วกระโดด เร็วพวกเรา ประมาณนั้นกระโดดปุ๊บ ไปดี กว่า
บางตัวเนี่ยมันกระโดดแรงข้ามเรือไป โดดแล้วทะลุเขามีตะข่ายตรงกลางเอาไว้
เพื่อที่จะดักปลาไม่ให้มันหลุดรอดออกไปได้เออเออเก๋นะหาได้เยอะนะครับ
เขาบอกว่ารายได้เนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า สามพัน บาทเลยทีเดียว โอ้โหแล้วก็
นำมาทำอาหารในบ้านเรือนด้วยเหลือก็เอาไปขายครับ สุดยอดจริงๆ
ทางนี้นะครับทางด้านอำเภอบ้านหมี่ก็ได้นำเสนอให้คุณลุงสนอเนี่ย
ไปร่วมเป็นปราศด้านการประมงพื้นบ้านที่ยังอนุรักษ์ภูมิปัญญาการหาปลาด้วยเรือผีหลอก
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ที่หาชมได้ยากอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห เรือผีหลอกนะคะ
แต่ว่าไม่ได้หลอกคนหลอกปลาเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
เขาทำกันมาตั้งแต่ในสมัยโบราณแล้วนะคะก็จริงแล้วมันเป็นการสร้างรายได้
เพิ่มมูลค่าได้ด้วยนะสำหรับปลาที่เหลือจากการที่เรานำไปประกอบอาหารในครัวเรือนแล้ว
ก็สามารถนำไปขายต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้ด้วย ได้มาหลายปลาเลยปลา
กระดีปลาไหลปลาดุงปลาดุกปลาช่อนโอ้โหตกโอตกใจหมดเลย
แม่ปลาช่อนก็มีนะคุณ โอ้โหแม่ปลาช่อนแหม ต้องมาเจอกับไก่แก่คุณ
ใช่ไหม หรือพ่อไก่แจ้ ได้จ้ะ ไก่แก่เลยเหรอ เรียกพี่ได้ไหม
พี่นะพี่นะมีคนส่งมาด้วยชอบพี่นะอ่านข่าวจังเลย
หลายคนก็ส่งมาทักทายกันนะคะเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันต่ออีกหนึ่งที่
ปลายปีแบบนี้พาคุณผู้ชมไปหาสถานที่รับลมหนาวกันหน่อยดีไหม
เพราะฉะนั้นจะต้องพาขึ้นเหนือนะคะไปที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
เขามีการจัดกิจกรรมสีสันแห่งดอยตุงขึ้นค่ะ
ซึ่งเป็นการรวบรวมเอาศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาของหกชนเผ่า
มาไว้บนถนนที่เรียกได้ว่าเป็นถนนสายวัฒนธรรม
แล้วแต่ละปีนักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวกันเป็นแสนเลยนะคุณ
ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ
ตามคุณนันทพรธาวระไปเลยในช่วงของตลอดหาเรื่อง
ตลอดหาเรื่องอาทิตย์นี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมขึ้นมาล่องเหนือกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
มาสัมผัสความหนาวเย็นกันบนดอยตุงนะคะ
ที่นี่อากาศเย็นมากระดับความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรค่ะ
ทำให้เต็มไปด้วยดอกไม้เมืองหนาว
ส่วนจะมีกิจกรรมอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันในตลอดหาเรื่องค่ะ
อากาศยามเช้าที่ดอยช้างมูบจังหวัดเจียงไฮ
เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวแล้วเจ้า
ส่วนรุกชาติดอยช้างมูบหรือว่าสวนรุกชาติแม่ฟ้าหลวง
นับเป็นดอยที่สูงสุดบนแนวเทือกเขาดอยนางนอน
อากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปี
ทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยดอกไม้เมืองหนาวหลากหลายสายพันธุ์จากนานาประเทศ
นักท่องเที่ยวจะเพลิดเพลินกับสีสันของดอกไม้
ที่กำลังเบ่งบานรับอากาศหนาวตลอดสองข้างทางค่ะ
ไม่ไกลกันเป็นมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปธรรม
อีกหนึ่งสถานที่สำคัญในการพัฒนา
และขยายองค์ความรู้ตามตำราแม่ฟ้าหลวง
กิจกรรมไฮไลท์ของที่นี่คือหอแรงบันดาลใจ
นิทัศกาลที่รวบรวมพระราชประวัติของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
และราชสกุลมหิดลแนวคิดและหลักการทรงงาน
รวมทั้งโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
กว่า สี่พัน โครงการทั่วประเทศ
แสดงถึงพระราชวิริยะอุตสาหะที่ทรงมุ่งมั่นพัฒนาความเป็นอยู่ของคนไทย
มุ่งหวังให้ผู้เข้าชมนั้นเกิดแรงบันดาลใจ
ยึดมั่นความคิดดีทำดีในการดำเนินชีวิต
เดินกันไปต่อที่สวนแม่ฟ้าหลวง
สมเด็จย่าทรงเปลี่ยนพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่
ในหมู่บ้านอาคาอดีตศูนย์กลางการค้าฝิ่นแห่งนี้
ให้เป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวนับร้อยสายพันธุ์
จุดเริ่มต้นของการสร้างอาชีพให้คนในชุมชน
ด้วยการพัฒนาฝีมือทางการเกษตร
ปลูกพืชผักปลอดสารพิษส่งจำหน่าย
สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวอย่างยั่งยืน
ด้านบนเป็นพระตำหนักดอยตุง
อดีตที่ประทับของสมเด็จย่า

และเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมค่ะ

พลาดไม่ได้กับเมนูอาหารท้องถิ่นของครัวตำหนัก
ที่มีทั้งออเดิฟดอยตุงน้ำพริกหนุ่มรสเด็ด

และไส้อัวที่หอมเครื่องเทศตามเอกลักษณ์ของเมืองเหนือ
ทุกเมนูรังสรรค์จากความตั้งใจของคุณป้าเครือวันกาบุญกรรม
หัวหน้าแม่ครัวอดีตต้นเครื่องของสมเด็จย่า
เรียกได้ว่าใครมาทานแล้วต่างต้องติดใจในรสชาติ
และอยากจะกลับมาอีกแน่นอนค่ะ
ท้องกันแล้วเราก็ต้องออกไปหากิจกรรมย่อยอาหารกันต่อ
ท่ามกลางป่าใหญ่เรียนรู้พืชพันไม้และสูดอากาศที่บริสุทธิ์
ส่วนใครที่ชอบกิจกรรมตื่นเต้นท้าทาย
ก็ต้องไม่พลาดกับการขับรถฟอร์มูล่าดอยแบบนี้เจ้า
การกอได้เข้าหลอดนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นักท่องเที่ยว
ถ้ามาเที่ยวเทศกาลสีสันดอยตุงแล้วนะคะ
ก็จะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่ค่ะ
หลังจากกอได้เข้าหลอดแล้วก็จะได้ผ้าไหมอย่างที่เห็นนี้นะคะ
เพื่อที่จะนำไปเข้าเครื่องกี่ทอผ้าค่ะ
เทศกาลสีสันแห่งดอยตุงเป็นเทศกาลแห่งความสุขของชาวบ้านดอยตุง
และนักท่องเที่ยวที่เปิดโอกาสให้ชุมชนดอยตุง
สามารถพัฒนาและต่อยอดผลผลิตในพื้นที่
และภูมิปัญญาท้องถิ่นได้อย่างมีคุณภาพ
สืบสารพระราชปนิษฐานของสมเด็จย่า
ที่ต้องการให้ชุมชนพึ่งพาตัวเองได้อย่างมีศักดิ์ศรี
และอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืนค่ะ
โอกาสที่จะได้ขึ้นมาสัมผัสอากาศที่ดี
ในพื้นที่ที่เรียกว่าไม่มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเลย
ในพื้นที่ที่ทั้งผู้ใหญ่และเด็กสามารถที่จะเดินได้บนถนนอย่างอย่างปลอดภัย

แล้วก็การท่องเที่ยวในประเทศไทยเองเนี่ย
ก็จริงๆเนี่ย เราอยากจะให้คน คนต่างๆให้ความสำคัญกับมันมากขึ้น
เพราะว่าเราให้เวลากับการไปเที่ยวต่างประเทศเยอะ
ทั้งที่ประเทศไทยเองมีที่ท่องเที่ยวมากมายเลย

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ย ดอยตุงมันไม่ใช่แค่เป็นโครงการ

ทั้งชุมชนที่ร่วมแรงร่วมใจกันเข้ามา

แล้วก็รับรองว่ามาแล้วก็คงจะไม่ผิดหวังครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากมาสัมผัสเทศกาลแห่งรอยยิ้ม
ลิ้มรสอาหารพื้นถิ่นของชุมชน
ที่อบอวนไปด้วยความสุขบนถนนคนเดินสายวัฒนธรรม
ที่สูงที่สุดในประเทศไทยแห่งนี้
ภายใต้แนวคิดสารต่อต่อยอด
สามารถมาร่วมเทศกาลสีสันแห่งดอยตุงครั้งที่ สี่ กันได้
ตั้งแต่วันที่สองธันวาคมนี้
ไปจนถึง ยี่สิบแปด มกราคมปีหน้า
เจิญมาแอ่วกันตี้เจียงไฮ้นักๆเด้อเจ้า
นันทพรธวระ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานเจ้า
เห็นไหมเจ้า เห็นไหมเจ้าว่าประเทศไทยเรานี่นะเจ้า จริงเลยเจ้า
มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะเลยเจ้า
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาชวนเราเจ้า
ขึ้นดอยขม่อเจ้า
จะเจ้าอีกนาน เจ้า

คงจะเห็นน้องใบตองในโสดโสดแล้วก็เหงา
เพราะฉะนั้นเลยชวนขึ้นเขาไปกับพี่เขา
เออก็อยู่บนนั้นแหละเขาบอกยิ่งสูงยิ่งหนาว

กลัวจะส่งน้องใบตองกลับคืนธรรมชาติ
เดี๋ยวให้ดิฉันไปยืนปลายหน้าผาแล้วก็
เคยไปแล้วเคยกลับธรรมชาติไปแล้ว

ธรรมชาติส่งกลับมาเข้าเมืองนี่แหละ
อันนี้โหดกว่าเออ

แล้วก็มีสถานที่ไหนน่าท่องเที่ยวที่น่าสนใจ

ส่วนช่วงนี้นะครับพักเรื่องของการเที่ยวเอาไว้

หน้าตลอดกินรออยู่มีของกินเพียบเลย